ชาวอุดรธานีเขาบอกว่าตอนนี้เขากลัวเหลือเกินกับอาถรรพ์หนองชัยวาน
หลังจากที่มันมีเรื่องเล่าขานกันมาว่า

กลืนกินชีวิตชาวบ้านไปหลายรายแล้ว โอ้โห
อาถรรพ์นี้เกิดจากอะไรยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ

คือมีน้องนักกีฬาค่ะเป็นน้องนักกีฬาวอเล็กบอลของโรงเรียนนะ

เขามักจะมาซ้อมวอลเล่กับเพื่อนในทีมนะคะ
แล้วปรากฏว่าตีบอลกันพลาดแล้วบอลมันตกลงมาตรงหนองน้ำนี้

แล้วจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยค่ะ
นี่นักประดาน้ำก็หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็รีบมางมดำหาร่างของน้องนะคะ
แค่สิบนาทีผ่านไปเจอร่างน้องค่ะ
น้องชื่อน้องทิวนะคะอายุสิบแปดปีเจษฎากองพันธ์นะคะ
ทันทีที่กู้ภัยเจอร่างน้องนี่เพื่อนในทีม
คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวโอ้โหร้องไห้กันเนี่ย
เบือนหน้าหนีร้องไห้เข่าซุดกันเลยอะค่ะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานตอนสองทุ่มนะคะ
ตำรวจสพชัยวานเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำสูญหายชื่อทิว
เป็นนักกีฬาวอเล็กบอลของสโมสรอำเภอชัยวาน
มน้ำเพราะว่าลงไปเก็บลูกวัลเล่ที่ตีพลาดตกลงไป
ทีมวีอาร์กู้ภัยและกู้ภัยสว่างเมธา ธรรม อุดรธานีก็ลงงมค้นหาน่าสิ เย็นเนาะ
เขาบอกว่าความลึกของระดับน้ำเนี่ยสองเมตร
น้องจมอยู่ห่างจากฝั่งประมาณสิบเมตรอะค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนน้องทิวว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเหรอ
เพื่อนบอกว่าก็ทุกคนก็เป็นเด็กชั้นมหกนะ
เรียนอยู่ในอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ทิวเป็นคนเรียนเก่งและเล่นกีฬาเก่งมาก
ตกเย็นทุกวันเนี่ยทีมวอลเล่เขาก็จะมาซ้อมฝึกซ้อมกัน
เพื่อจะไปแข่งขันระดับสโมสรระดับโรงเรียนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
มากันเจ็ดคนค่ะวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้
เล่นกันอยู่ปรากฏว่าจังหวะตบจังหวะตบบอลกันเนี่ย
บอลมันเฉียดปลายนิ้วของน้องทิวไป
แล้วมันก็เลยตกลงไปในหนองน้ำอะค่ะ
ทีนี้น้องทิวบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปเก็บเอง

แต่ทันทีที่น้องทิวลงไปเก็บบอล
ในทันรุ่นพี่หันไปเห็นลักษณะเหมือนเฮ้ยเหมือนทิวจะจมน้ำเลยว่ะ

กระโดดลงไปช่วยเลยคือคิดว่าน้องทิวอาจจะเป็นตะคริว

เพื่อนกระโดดตุ๊บลงไปไม่แต่กระโดดตุ๊บอะกระโดดตู้มลงไปในน้ำเนี่ยนะ

จับลูกวอลเล่ไว้แต่ก่อนที่จะไปถึงตัวน้องทิวอะค่ะ
จังหวะน้องทิวจะเอื้อมือจับวอลเล่คือน้องจมหายลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยอะค่ะ

บอกว่าทิวเป็นมือเก่งในทีมแล้วก็เรียนเก่งมาก
อนาคตทิวบอกว่าอยากเป็นนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติ
เสียใจจริงที่ช่วยเพื่อนไม่ได้
อะ
ก็รอนักประดาน้ำมาก็เกือบสองชั่วโมงครับ

ชั่วโมง

ได้คุยกับคุณแม่ของน้องนะคะแม่ก็เปิดใจทั้งน้ำตา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามวันสี่วันฝันแปลก
ว่าไปงานศพชาวบ้านไปช่วยหวานเหรียญโปรยทาน
ก็ไม่คิดเลยว่าไอ้งานศพที่จะได้ไปเนี่ยมันของลูกชายตัวเอง

ทีนี้ชาวบ้านที่มามุงดูอะค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยคืออาถรรพ์น้องชัยวานนี่แหละ
มันเป็นอาถรรพ์ที่ครอบคลุมพื้นที่กว่าร้อยไร่แห่งนี้

มีคนตายจากการจมน้ำแทบทุกปี
แต่เอาจริงอะค่ะคือพอมันมีน้ำอะเนาะแล้วมีเด็กโอกาสที่จะจมน้ำ
เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันมากกว่านะคะ
เรื่องต้นร่างของน้องทิวเนี่ยครอบครัวก็จะนำไปตั้งที่วัดป่าบ้านบ่อแก้ว
แล้วก็จะมีการชาปนกิจวันพรุ่งนี้ค่ะ